ก็วัวมันมีห้าขาที่จังหวัดปลาจีนบุรีเนี่ยชาวบ้านเขาเชื่อว่า
มันต้องให้โชคให้ลาบแน่นอนหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
ลองดูซิว่าขาที่ห้ามันอยู่ตรงไหน
พี่ต้นพี่ปุ้ยลองดูดิดูดิอะ
วัวแปลกมีห้าขาตัวนี้มันตัวเมียนะอายุสิบสี่ปี
ถูกเลี้ยงไว้ที่บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าหมู่สามอำเภอประจันตคามจังหวัดปรา
นี่เห็นแล้ว ต้องมองมุมนี้นะฮะ อ่า
และที่เห็นคดคดคดนั่นคือกีบมันนะ อ๋อฮะ
นี่ฮะนายพานุวัฒน์ขุนบัวท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและเจ้าของ วัวนะฮะอายุสามสิบสองปี
บอกว่าไอ้วัวห้าขาตัวนี้มันเป็นวัวพันธุ์ไทยนะชื่อเจ้าห้า สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากห้าขา
ชื่อเจ้าห้า ขามันผิดปกติเพิ่มขึ้นมาคือขาขาหน้าขวาฮะนะครับ
ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าปกตินะครับแต่สมบูรณ์ดีมีนิ้วเท้าที่เป็นกีบสามกีบ
มันต่างจากบัวทั่วไปที่มีสองกีบนะโดยตอนที่มันเกิดมาใหม่
เขาก็บอกเขาไม่ได้สนใจหรอกไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่ามันมีห้าขา
จนกระทั่งสังเกตดูอ้าวมันมีขาเกินมานี่ว่ะนะฮะ
แล้วพอมันยืนขึ้นก็เริ่มอ๋อเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับ
คือ คือไม่ใครมาขอซื้อก็ไม่ขายนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงมันไว้จนกว่ามันจะตายนี่แหละ
ที่ผ่านมานะมีชาวบ้านมาส่องหาเลขกับไอ้เจ้าห้าขาเป็นประจำเลย
ทั้งที่เขาบอกว่าเขาพยายามปกปิดเรื่องนี้มาตลอดนะ
ไม่เคยบอกใครเลยว่าวัวเนี่ยวัวของเขาเนี่ยมันมีห้าขาแหม่
แต่ตาของนักเสี่ยงโชคตาของสมาชิกคนนิยมตัวเลข

เทียนต้องมาไหมเนี่ยทูบเทียนต้องมาไหม
ไม่น่ารอดนะยิ่งใกล้วันอยู่แล้ว
หลังจากวันนี้ไปมันไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแล้วครับ